แม่น้ำลำคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

น้ำเน่าเสียมลพิษทางน้ำ
แต่ว่าเรื่องของการเก็บขยะตอนนี้ถือว่าเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ

ที่ทางกรุงเทพมหานครนำมาใช้ในการเก็บขยะในแม่น้ำค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเราควรจะเริ่มต้นจากการแยกขยะจากต้นทาง
ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำถือว่าเป็นการช่วยลดมลพิษทางน้ำที่เกิดจากฝีมือมนุษย์
แล้วก็ทำให้ระบบคลองน้ำดียิ่งขึ้นสะอาดอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ
ด้วยโซลูชันเชิงนวัตกรรมการศึกษา เพื่อเป็นการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับมหาสมุทรนะคะ
แล้วก็ยังร่วมมือกันกับมูลนิธิโทรไซโทรไซโทรไซเคิลของไทย
ที่เป็นผู้นำด้านการจัดการขยะแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
แล้วก็ถือว่ามีความเชี่ยวชาญในการทำความสะอาดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตลอดจนการส่งเสริมความยั่งยืนในสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ผลักดันเรื่องแหล่งน้ำสะอาดนะคะ
จนกลายเป็นที่ยอมรับของประเทศไทย
เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายร่วมกันในการดูแลสิ่งแวดล้อม
ตลอดจนการช่วยกันของจิตอาสาในการลงเรือเก็บขยะในคลองภาษีเจริญนะคะ
เพราะฉะนั้นขยะจะเยอะขยะจะหนักแค่ไหนเราก็ไม่กลัวค่ะ
เพราะว่าการจัดการการเก็บขยะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะคลองเนี่ยจะเกิดขึ้นง่ายๆอย่างรวดเร็ว
ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชเศษเหล็กพลาสติกแก้วน้ำโฟมต่างนะคะ
ซึ่งเรือแต่ละลำเองก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ทั้งหมดสี่คน
เพื่อเป็นการขับเรือแล้วก็คอยดึงเศษวัชพืชต่าง
ที่เป็นเศษขยะขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ
ขึ้นจากผิวน้ำนะคะเพื่อความยั่งยืนในการจัดการ
และเพื่อความยั่งยืนในการดูแลขยะ
คุณผู้ชมคะความยั่งยืนในงานสื่อสารมวลชนของเราเองนะคะ
วันนี้ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีค่ะนำโดยคุณดอมนะคะทัชธร
ผู้ประกาศข่าวเช้าคุณกายพงเกษมข่าวเย็น

วันนี้เราสามคนค่ะลงพื้นที่ไปดูการสาธิต
ในการใช้เรือเก็บขยะในคลองนะคะ
เพื่อเป็นการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
แล้วก็เรียนรู้การเก็บขยะที่ถือว่าขยะเหล่านี้
กลายเป็นหายนะในคลองน้ำ
นำมาสู่การปรับใช้ในสถานที่ทำงานของไทยรัฐทีวี
แล้วก็เป็นการกระตุกฉุกคิดนะคะ
ให้ทุกคนร่วมใจในการจัดการขยะอย่างเหมาะสม

เพื่อช่วยขับเคลื่อนสังคมไทยอย่างยั่งยืนและก็มั่นคง
และที่สำคัญขับเคลื่อนสังคมไทยสู่อนาคตที่สมบูรณ์แบบ

นอกจากนี้นะคะการเก็บขยะแล้วเนี่ย
สิ่งสำคัญที่ฝากคุณผู้ชมด้วยคือเรื่องของการคัดแยกขยะจากต้นทาง
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนในครัวเรือนในโรงเรือนต่างๆ

ให้มีการคัดแยกขยะแต่ละประเภทออกจากกัน
ไม่ว่าจะเป็นแก้วพลาสติกขยะเปียกเศษอาหารต่าง

แล้วก็ช่วยชะลอเรื่องของมลพิษในสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ชะลอการเกิดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ